เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โค้งร้อยศพอยู่ที่ชนบุรี
รถกระบะนี่นะเขาบรรทุกคนที่ท้ายกระบะด้วย
ปรากฏว่าหลุดโค้งแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าค่ะ
ทีนี้ทำให้คนที่อยู่ท้ายกระบะห้ารายเนี่ยนะ
กระเด็นเกลื่อนถนนเลยแล้วก็มีคนเจ็บในรถกระบะอีกสี่ราย
ไปดูเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนเจ็บหน่อยค่ะ ครับ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่รถกระบะหลุดโค้งร้อยศพ

คนเจ็บเนี่ยมีทั้งหมดเก้าคน
และหนึ่งในเก้าคนนี้เจ็บสาหัสเลยนะคะ

ทะเบียน หนึ่งกไก่คควาย แปดแปดสามเจ็ด กรุงเทพมหานคร
คือรถมันหลุดโค้งแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
บนถนนสัตวพงศ์ดอนหัวล่อที่หมู่สองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
คนในพื้นที่เนี่ยบอกเลยนะว่าโอ้โหโค้งนี้เนี่ยมันเป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาจะรู้กันเรียกว่าโค้งร้อยศพ

คือใครไม่ชำนาญเส้นทางแล้วก็มาวิ่งเส้นนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้หลุดโค้งได้
ครั้งนี้คนขับก็อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางเหมือนกันนะคะ
จึงมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
จากชนบุรีพาคุณผู้ชมไปดูอีกที่หนึ่ง

ที่นี่เนี่ยเป็นเหตุรถชนท้าย

บริเวณทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ ศรีคิ้วเดชอุดม
ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดอยู่ตรงข้ามปั๊มเชลค่ะ

มีทั้งกระบะอิซูซูสีดำกันชนท้ายยุบ
แล้วก็รถเก๋งซูซูกิกระโปรงหน้ายุบ
ด้านท้ายรถยุบกระจกแตกกระจาย
ส่วนอันนี้เป็นโตโยต้า

เกิดอะไรขึ้นทำไมรถถึงชนกันสามคัน

พออีซูซูเบรกปั๊บคันที่ตามมาก็ชนท้าย
โตโยต้าคันหลังสุดชนเป็นครั้งที่เป็นคันที่สาม
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บเล็กน้อยสองราย
ตำรวจก็จะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อไปด้วยนะคะครับ